ถ้าเกิดว่ามาดูข้อมูลน่าสนใจมาก

ก็บอกว่าผู้ประกอบการโรงแรมม่านรูดเนี่ย
ระบุนะคะว่าค่ำคืนวันวาเลนไทยแบบนี้
จะมีคู่รักไม่ต่ำกว่าร้อยคู่เข้ามาใช้บริการ

ก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ลงพื้นที่ไปตรวจเข้มบรรดาม่านรูดต่าง
ในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ
คุณนิ่มนวลสุพรรณยศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ชุดปฏิบัติการพิเศษจากสำนักการสอบสวนและนิติการ
ส่วนกำกับสืบสวนและปราบรามกรมการปกครอง
จัดกำลังเจ้าหน้าที่ปูพรมตรวจโรงแรม

สิ่งสำคัญในการตรวจครั้งนี้
่งไปที่ใบทะเบียนประวัติผู้เข้าพัก
เพราะหากเกิดเหตุอาทยากรรมขึ้น
ทะเบียนประวัตินี้จะสามารถยืนยันบุคคล
รวมทั้งเป็นหลักฐานหรือเบาะแสสำคัญ
แกะรอยหาอาชญากรด้วย
มันเป็นหัวใจของกฎหมายโรงแรมเลยก็ว่าได้
ตัวนี้มันจะเป็นตัวบอกว่าใครเข้าพัก
ใครเข้าพักห้องไหนวันไหนวันที่เท่าไหร่
เวลาเกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นนะครับ
เจ้าพนักงานสามารถที่จะติดตามตรวจสอบได้นะฮะ
มีหลายคดีนะครับที่ปิดคดีได้จากลลสี่นี่แหละ

หมายหลักเพื่อเป็นการป้องปราม

อาจเกิดขึ้นกับกลุ่มวัยรุ่นและเยาวชน
การป้องปรามคือการตรวจของพนักงานเจ้าหน้าที่เราเนี่ยนะครับ
มันดีกว่าการที่เราไปตรวจเจอ
ที่เด็กมีอะไรกันแล้วนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หรือไม่ก็เป็นประเภทที่ว่าบางครั้งบางครั้งมาแบบเขาไม่รู้สึกตัว
กรมการปกครองเนี่ยตรวจเป็นปกติอยู่แล้ว
เพียงแต่วันนี้เป็นวันพิเศษจากสถิติ
ปรากฏว่าเด็กมักจะเสียตัวกันในวันนี้มาก
ก็เลยทางเราก็เลยต้องออกช่วยกันป้องปราม
ด้านผู้ประกอบการโรงแรมฉิมพลี

ลูกค้าที่มาใช้บริการส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำ
คาดว่าในคืนวาเลนไทยจนถึงพรุ่งนี้เช้า
จะมีคู่รักมาใช้บริการไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คู่

แม้ผู้เข้าพักส่วนใหญ่จะไม่ใช่คู่รัก
แต่ก็ได้วางมาตรการรักษาความปลอดภัย
ในการรับลูกค้าไว้อย่างเข้มงวด

หรือแต่งกายด้วยชุดนักเรียนนักศึกษาโดยเด็ดขาด
แรกสุดก็คือดูจากพฤติกรรมการเข้าพักนะคะ
ว่าเต็มใจที่จะเข้ามาไหม
แล้วมีหลักฐานอะไรในการเข้าพักไหม

หรือเอกสารทางราชการอะไรก็แล้วแต่

เปอร์เซ็นต์ของของความไม่ปลอดภัย
ที่เขาไม่มีหลักฐานพวกนี้เราก็จะไม่รับ
เพราะเราต้องลงเอกสารส่งทางราชการ
เพราะเราเองในฐานะผู้ประกอบการเราก็กลัว การป้องปรามนั้นถือเป็นการป้องกันปัญหาได้เพียงระดับหนึ่งแต่ปัญหาต่างๆจะลดลงได้ต้องปลูกศีลธรรมรวมทั้งจิตสำนึกไว้ในใจของผู้ปกครองและตัวเยาวชน